ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่มีหนุ่มคลั่งยาเสพติดนะฮะ
ก็ควงปืนลูกซองไปยิงหนุ่มคนงานชาวลาวที่เฝ้าสวนทุเรียนอยู่ตรงข้ามบ้านนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าโชคดีกระสุนไม่เข้าจุดสำคัญรอดตายมาหวุดหวิดนะฮะ

ดูสิฮะนี่ครับ คนเจ็บนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สพท่าสารา ตอนนี้ได้ตัวคนร้ายแล้วนะฮะไปจับกลุ่มตัวนายนัทพงศ์ชาวลิต
ชื่อเล่นชื่อไข่ดำนะอายุยี่สิบสองปีนะครับนายคนนี้นะฮะ พร้อมกับปืนลูกซองนะครับ
จับได้ที่บ้านญาติที่ตะบนสะแก้วอำเภอท่าสารานครศรีธรรมราช
นัทพงศ์เนี่ยใช้ปืนลูกซองไปยิงในลุ้ยเป็นชาวสปลาว
เป็นคนงานเฝ้าสวนทุเรียนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
กระสุนนี่เข้าตัวเข้าไปสามจุดนะฮะหน้าอกนี่ทะลุแขน แล้วก็มีนิ้วมือด้วย
แต่ว่าโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญ นำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
วันนี้ตำรวจนะครับได้นำตัวนายนัทธพงศ์มาสอบปากคำ
เขายอมรับว่าตั้งใจไปยิงในลุ้ยจริงนะฮะ
ขโมยปืนมาจากชาวบ้านที่บ้านหลังหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือตีห้าวันนี้ไปดักซุ่มอยู่หน้าบ้านของตัวเอง
จนในลุ้ยออกมาจากบ้านพักจังหวะกำลังเดินอยู่เนี่ยก็เลยยิงใส่ไปนัดหนึ่ง
ในหลุยล้มลงนะแล้วตัวเขาเองก็เลยเดินไปที่บ้านญาติที่อยู่ห่างจาก
ตรงนั้นไปไม่เท่าไหร่เอาปืนไปซ่อนที่หลังบ้านแล้วก็ไปหลบอยู่ในห้อง
จนกระทั่งเช้าเนี่ยตำรวจมาเรียก แล้วก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี
ถามว่ายิงทำไม นัทพงศ์บอกผมต้องการยิงสั่งสอนไม่ได้ตั้งใจเอาถึงตาย
ปมเหตุมาจากปัญหาส่วนตัวเคยทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อย
เกี่ยวกับเรื่องสุนัขของในลุ้ย ที่ชอบวิ่งข้ามถนนมากัดเขา
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับคุณสุชาดาก็ไปที่บ้านคนงานของในลุยคนเจ็บนะฮะ
เจ้าของสวนก็มาล้างทำความสะอาดคราบเลือดไปแล้วนะครับ
ส่วนบ้านของคนก่อเหตุเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งถนนหนึ่งนะฮะ

เพื่อนบ้านฮะบอกว่าคู่นี้เขาระหองระแหงทะเลาะกันมาสองปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่ในลุ้ยที่เป็นชาวสปลาวมาทำงานที่สวนทุเรียน
เรื่องที่ทะเลาะก็เป็นเรื่องไม่ชอบหน้ากันนะ
ส่วนเรื่องที่หมาของในลุยไปไล่กัดนายนัทพงศ์คนยิงเนี่ยนะฮะ
ก็ ทำให้เกิดการ ยิงกันได้อยู่เหมือนกันเพราะตัวของคนก่อเหตุมีนิสัยชอบเสพยาเสพติดอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยควบคุมสติไม่ได้ ก็มีถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรง
แล้วก็มันก็ จบไปใช่จบไป
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่มีเอาปืนไปไล่ยิงใครครับครับ
เลาะกันแล้วคือคนไม่ชอบหน้ากันแต่ทีนี้มันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับผม
ตำรวจสพท่าสารานะครับแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็
ข้อหารักทรัพย์นะฮะเพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยไปเอาปืนไป
ขโมยปืนชาวบ้านมาก่อเหตุนะครับตอนนี้ก็ได้ตัวเรียบร้อย
นะฮะเดี๋ยวจะไปฝากขังพรุ่งนี้ตามขั้นตอนนะครับ ค่ะ